ผู้หญิงที่ร้องไห้ไม่หยุดนะคะก็ทำยังไงก็ร้องไม่หยุดเลย
เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะทำอะไรอะให้มาทำที่เขา
ห้ามทำห้ามทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้

พี่ที่มูลนิธิอะค่ะเขานอนในรถตรงสนาม

ทำอะไรกันหรือเปล่าแบบเออสวดมนต์อะไรหรือเปล่า

ก็เลยถามว่าเออบทสวดเป็นยังไงเหรอคะ
เขาก็เลยบอกว่าแบบเป็นภาษากะเหลี่ยง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์

ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่าง

ยังคงเป็นการคุยแบบวีดีโอคอร์

ไม่แพ้จากที่เราได้นั่งคุยกัน
แบบตัวต่อตัวอย่างแน่นอนครับส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำ
คืนวันนี้จะเป็นใครไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
อยู่กับผมแบบวีดีโอคอลเป็นที่เรียบร้อย

รับเชิญท่านนี้เป็นหนึ่งท่านที่ส่งเรื่องราวมาที่อีเมลของรายการ
แล้วทีมงานของเราก็คัดเลือกน้องมาพูดคุยกับเราครับ
ยินดีต้อนรับน้องหงฮะสวัสดีครับน้องหง
สวัสดีค่ะ อ่านะฮะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คือต้องบอกว่า น่าจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่ถูกทีมงานคัดเลือกมา
หลังจากที่เรามีการเปิดอีเมลและให้คนทางบ้าน
ส่งเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มีส่งเข้ามาเยอะ ถือว่าน้องหงเป็นคนแรก
เดี๋ยวค่อยทยอยท่านอื่นตามมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
วันนี้น้องหงมาพร้อมกับประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นเรื่องของค่ายหลอนคืนส่งท้าย
เรื่องนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราโดยตรง

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วค่ะ
สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา

แอบถามนิดนึงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดอะไร
เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ถ้าคนไปเที่ยวไปออกค่ายส่วนมากนะ

มักจะมีเรื่องเล่าตามมาเสมอ

ก็สมัยตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ

ก็คือเราจะไปค่ายที่จังหวัดกาญจนบุรี

จุดเริ่มต้นมันก็คือเริ่มทางหงแล้วก็เพื่อนอีกสองคน

ที่ลูกค่ายจะเดินทางตามไปอีกที

ใช่ค่ะไปก่อนไปก่อนสามคน

ว่าอ่าเดี๋ยวจะขับรถเข้าไปส่งที่หมู่บ้าน
ด้วยตัวหมู่บ้านคือไกลมากอะไรอย่างนี้

อยู่อยู่ก็มีสายโทรศัพท์เข้าอะค่ะ

พอดีมีศพหนึ่งที่โรงพยาบาลเขา
เขาจะต้องรับศพเพื่อที่จะไปส่งที่วัด
แต่ว่าถ้ารอรถที่เราไปส่ง
เราที่หมู่บ้านแล้วกลับมาคือต้องรอนานมาก ครับ
เขาก็เลยถามพวกเราว่าสามคนว่า
เนี่ยน้องถ้าพี่จะไปรับศพด้วย
แล้วมีน้องมีน้องนั่งไปด้วยอะ

ถามถามจริงลึกนะตอนนั้นเอาจริง

ตอนนั้นก็เฮ้ยก็กลัวกันนะคะ
แต่แค่รู้สึกว่าเราก็มาอาศัย
ก็เลยตัดสินใจโอเคไปได้พี่ไม่เป็นไร

แล้วทีนี้พวกผมก็โอเคก็ไปรับที่โรงพยาบาลค่ะ
พอศพขึ้นมาก็คือหงกับพี่ผู้หญิงอีกคนนึง

ก็ไปประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงก็ไปถึงที่วัดนะคะ
แล้วก็ช่วยขนศพช่วยอะไรแบบเหมือนช่วยทำทุกอย่างอะไรกับพี่มูลกับพี่เจ้าหน้าที่อะไรทุกอย่าง
ก็โอเคก็ผ่านไปเราก็รู้สึกเออไม่ได้รู้สึกอะไร
ทีนี้ก็เลยเดินทางต่อกันไปเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ
ด้วยตัวหมู่บ้านเป็นมันไกลมากเป็นหมู่บ้านกะเหลี่ยง
ช่วงที่ไปถึงก็มันก็แบบเย็นเกือบเย็นแล้วบ่ายค่อยอะไรอย่างนี้
มันก็มีจังหวะหนึ่งที่พี่ที่นั่งไปกับหงอะพี่ผู้หญิง
เขาอะ ก็เล่าว่าก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ
เขาเห็นมีผู้หญิงคนนึงผมยาวใส่ชุดสีแดง
ยืนจ้องมาที่รถที่รถพวกหงวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน อืม
แล้วพี่เขาพี่คนนี้เป็นคนที่มีเซนต์อยู่แล้วอะค่ะ
เขาก็มั่นใจว่าเออไม่ไม่ใช่คนแน่แต่ก็เออไม่ได้อะไร
พวกเราก็โอเคก็ยังนิ่งทำทุกอย่างปกติพอเข้าไปถึงหมู่บ้านปุ๊บ
มันก็ค่ำแล้วก็เตรียมของอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนกลางคืนก็เลยประมาณสี่ห้าทุ่มพวกหงก็เออหงอะหลับไปก่อน
แต่เพื่อนอีกสองคนก็ได้ยินเสียงที่แบบว่ารอบตัว ห้องที่นอนนะคะ
มีเสียงคนเดินแบบแทรกแทรกแบบวนรอบแบบนานมาก
คนคือไม่กล้านอนเลยแต่ก็คิดว่ามันต้องนอนแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยตัดสินใจนอนตอนเช้าถึงมาเล่าให้หงฟังว่าเมื่อคืนเขาแบบได้ยินเสียงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทีเนี้ยหงก็จะอธิบาย location โรงเรียนนะคะมันมันเป็น มันเป็นพื้นที่ที่แบบ
ฝั่งขวาคือวัดค่ะ ฝั่งซ้ายคือหมู่บ้าน ถ้าหันไปปุ๊บเราจะเห็นเป็นเขื่อนแล้วเป็นภูเขาข้างหลังคือป่า
แล้วตัวหมู่บ้านคือเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีเชื่อมต่อหมู่บ้านไหนเลยอยู่เป็นหมู่บ้านหลังสุดท้าย
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยไม่มีไฟฟ้า ทีเนี้ยเช้าวันต่อมาลูกค่ายทุกคนก็เดินทางมาถึงปกติ
ค่ายก็ดำเนินไปทุกอย่างปกติเลยค่ะจนจนถึง อ่า คืนสุดท้ายอะค่ะเป็นคืนที่พีคที่สุดที่ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ อืม
ก็คือช่วงที่หงไปมันคือช่วงออกพรรษาค่ะจุดเริ่มต้นก็คือพอกิจกรรมที่เราโอเคเรามีรำวงรอบกองไฟเราแบบก็เชิญทั้งชาวบ้านแล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่แบบตามมาค่ายเหมือนมาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยก็คือร่วม กิจกรรมกันปกติมี พี่ที่มูลนิธิหนึ่งคนขึ้นมาเพื่อดูสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอืม ครับ
ก็ทีเนี้ยพอประมาณสามสี่ทุ่มโอเคกิจกรรมเลิกแบบอ่าชาวบ้านอะไรกลับบ้านรุ่นพี่ทุกคนเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะ เหลือแค่ลูกกลุ่มลูกค่ายแล้วก็พวกผมอะค่ะก็แบบโอเคมันฟรีแล้วก็เลยนั่งคุยกัน จับกลุ่มคุยกันอะไรเงี้ยสักพักเครื่องปั่นไฟดับอืมครับ
เห้ยเครื่องปั่นไฟดับผมก็เลยวิ่งไปดูตรงเครื่องปั่นไฟอ่ะค่ะว่าเอ้ยมันทำไมมันพังหรือเปล่าน้ำมันหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะอืมพอไปถึงเอ้ยน้ำมันแบบทุกอย่างปกติแบบน้ำมันเหลือเต็มเลยอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็แบบเออไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกันอ่ะค่ะก็ก็นั่งคุยกันไปด้วยก็จุดเทียนอะไรอย่
เฮ้ยขึ้นมาแบบเสียงดังมากค่ะ เฮ้ยแล้วก็ตามด้วยผู้หญิงกรี๊ด ซึ่งที่เขาร้องเพราะว่ามันมีคนหนึ่งเป็นผู้ชายโผล่หน้าเข้ามาในวงอะค่ะ ไม่รู้เป็นใคร ใครก็ไม่รู้เหรอ
แล้วผู้หญิงที่กรี๊ดน่ะสติคือหลุดไปเลยค่ะ คือแบบร้องไห้ไม่หยุดคือแบบเอ้ยตอนนั้นเราก็ไม่รู้แล้วมันเริ่มเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนก็เริ่มแบบเอ้ยเกิดอะไรเกิดอะไรมันชนละมุนไปหมดก็มีพี่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่อะค่ะที่เป็นแบบพี่สุดในค่ายอะไรเงี้ยเขาอะอยู่ๆอะเขามองไปทางทิศที่เป็นแม่น้ำอะค่ะ มันมีต้นไม้ใหญ่ ก็เห็นมี คนยืนมองสองคน ครับ
จ้องมาตรงสนามฟุตบอลที่พวกเรานั่งทำกิจกรรมอะค่ะ
พี่เขาบอกมันไม่ใช่แล้ว แล้วก็เหมือนเงานั้นก็หายไป ก็เลยบอกทุกคนบอกสตาฟทุกคนว่าให้เตรียมตัวพาลูกค้าให้กลับเข้าไปนอน
แล้วทีเนี้ยพวกผมก็คือแบ่งกันจากการว่าเอออะทุกคนเข้าไปนอนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบแบบนี้มันก็มีทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อ แต่ทุกคนก็ยอมปฏิบัติตามอะค่ะครับ
แล้วทีเนี้ยคนผู้หญิงที่กรี๊ดแล้วร้องไห้อะค่ะก็ยังก็ยังไม่หยุด เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบเอ้ยเรามันที่โรงเรียนเหมือนมีฐานพระอะค่ะ ก็เลยแบบพาไปตรงที่ฐานพระแล้วแบบก็ขอให้เอาธูปเทียนมา แล้วทีเนี้ยจุดธูปเทียนเท่าไหร่ก็ไม่ติดอะค่ะ อืม เออ ๆ ครับอืม

ใช่ไม่ติดเลยค่ะ แล้วก็แบบเออเริ่มกลัวแล้วจะทำยังไงก็มีลูกค่ายคนนึงเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบเอ้ยแม่เขาอะบอกว่าแบบไปค่ายแล้วแบบ เออมันไกลไปอยู่ในป่าก็เลยให้พระมาเขา ก็เลยเอาพระให้ผู้หญิงคนนั้นให้เพื่อนนะคะ ก็เลยแบบให้ให้เขาถือพระไว้ คอืม ครับือเขาก็อาการไม่เหมือนคนสติหลุดไปแล้วมันคือเหมือนเขาลอยไปเลยอะค่ะ ก็เลยตัดสิน อืม ๆ
ใช่คือตอนนั้นทางหงษ์ก็แบบเกณฑ์ให้ทุกคนแบบเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยเพราะกลัวกลางคืนทุกคนจะออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะพอพวกหงษ์ก็คืออยู่กันในห้องลูกค่ายก็อยู่ในห้องมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งหงษ์อาจจะเรียกว่าพี่เอนะคะพี่เอไปเข้าห้องน้ำมาแล้วข้างอาคารที่หงษ์นอนนะคะมันจะมีโรงครัวคือหงษ์อยู่ทีม

ซึ่งเขาแล้วก็เดินแบบเหมือนโรงครัวกับห้องนอนมันไม่ไกลกันนะคะเดินประมาณสี่ห้าเก้าก็ถึงกันแล้ว ใช่แล้วทีเนี้ยพอเข้ามาทุกคนก็เลยแบบ มันคือมันพอมันโกลาหลนะคะมันรู้สึกกดดันมันมันกดดันไปหมดเราเราไม่รู้เราจะทำอะไรอะค่ะพี่แจ๊คก็เลยแบบ สตาฟก็มีประมาณสิบคนก็เลครับ ยแบบโอเคนั่งเป็นวงกลมกันเพื่อที่จะแบบ

แล้วเขาเหมือนเขาก็รู้วิธีว่าเอ้ยเราเราจะทำยังไงเราจะเริ่มต้นยังไงก็เลยเอ้ยแบบลองจุดเทียมเพื่อดูว่าเปลเทียนเนี่ยมันผลัดไปทางไหนแล้วแล้วสิ่งที่แบบมันทำกับเราตอนนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าแบบเราอ่ะถูกกดดันแบบมันมันรู้สึกว่าเราโดนบีบอะค่ะเหมือนมีอะไรบางอย่างใช่มีอะไรบางอย่างที่
รอบรอบตัวอาคารนะคะก็ได้ยินเสียงแบบเดินวนรอบแบบเรื่อยตอนนั้นมันกดดันมากแบบทุกคนคนอื่นก็เริ่มร้องไห้กันแล้วเพราะกลัวมากแล้วมันมีอีกจังหวะหนึ่งอะค่ะช่วงที่แบบเหตุแบบมันชนละมุนมากตอนที่เข้ามานั่งในห้องแรกแรกค่ะคือผู้หญิงที่ร้องไห้ไม่หยุดนะคะก็ทำยังไงก็ร้องไม่หยุดเลยจนพี่เอ

จะมีอะไรแบบเนี้ยมาแบบความกดดันมาเป็นระยะ คือเหมือนมันหาย แล้วมันก็เหมือนเราคลายเราโล่ง แต่สักพักมันก็รู้สึกกดดันเราโดนบีบอีกทีอะค่ะ เหตุการณ์มันมันมาดีขึ้นคือตอนช่วงก่อพระอาทิตย์จะขึ้นอะค่ะ ใช่ทีนี้พอตอนเช้าโอเคพวกผอืม ช่วงใกล้ๆเช้า มก็คือตื่นมา ก็เลยแบบรีบเก็บของเพราะว่ามันเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะกลับแหละวันสุดท้ายที่เราจะกลับ

ใช่ค่ะภาษาบริของเราเลยทีนี้เขาก็บอกเออพี่ได้ยินภาษากะเรียงได้ยินเสียงดังมากแล้วแบบได้ยินทั้งคืนอะพวกผมก็เลยแบบคิดละมันไม่ใช่แล้วมันไม่ปกติแล้วคือตอนนั้นทุกคนแบบอิดโรยกันมากด้วยความกลัวความกังวลมันไม่มีใครพูดอะไรกันเลยอะค่ะรีบรีบเก็บของรีบออกจากหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอ

มันจะมีทีมสตาฟที่แบบซ้อมรำวงตีกลองใช่ไหมคะ ประมาณห้าคนอยู่ตรงแพตรงริมแม่น้ำ แต่ลูกค่ายอะมองไปอะเห็นคนประมาณสิบเกือบยี่สิบคนอะเหมือนเห็นคนลุมอยู่ตรงแพค่ะ อันนี้คือแบบเขาสองคนแบบก็ยืนมองแล้วแบบเขาไม่ยอมพูดก็คือแบบตอนอยู่ในค่ายไม่พูดอะไรกันเอืมครับ อือ ๆ ลย ชายก็เลยบอกว่าเห็นอยู่ตรงนั้นเลยแบบเต็มเลย ครับ
เต็มเลยก็คิดว่าแบบใครไปเล่นใครแบบทำไมแบบเออลูกค้าไปรวมตัวแบบเต้นกันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วทีเนี้ยมันก็มีวันหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งลื่นในห้องน้ำ แล้วทีเนี้ยสังกะสีมันก็คือปักไปที่เท้าน้องเลยแล้วน้องก็บอกว่าหอืม ครับ อานูมั่นใจพี่ว่าแบบหนูไม่ได้ลื่นเองอะมีคน ผลัก ใช่ใช่น้องบอกว่ามีคนผลักจากข้างหลังแล้วน้องก็ลื่นลงลื่นไปอืมเหมือนมีคนผลักน้องเขา
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบ เอ้ยมันมันมันผิดปกติแล้ว เพราะว่าระหว่างอยู่ค่ายมันก็มีเด็กในในเด็กอะพอหงไปสอนหนังสือเด็กมีเด็กมาทำกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะเด็กก็จะ บอกว่า เนี่ยพี่ตอนกลางคืนพี่ต้องระวังนะ เออเนี่ยเขาชอบปล่อยผีออกมา คือตอนนั้นพวอืม ครับอืม อืม กหงไม่คิดอะไรก็คิดว่าเด็ก เด็กพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับ เออพวกนี้อยู่แล้ว แล้วทีนี้เราจะเห็นเลยว่า อา ๆ ครับ
เข้าไปในวัดอืมคืออย่างถ้าอ่าพวกจานช้อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่พอเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปยืมวัดก็ได้อืมแต่ชาวบ้านก็บอกไม่ต้องเอาของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมใช่ซึ่งที่วัดก็จะมีพระหนึ่งลูกครับใช่พวกผมอะก็มีคืนหนึ่งไปออกพรรษาก็เลยไปเวียนเทียนกันที่วัดอืมก็ชาวบ้านก็พยายามที่แบบให้ก

คืนนั้นก็กลับมาถึง กรุงเทพนะคะ ก็ดึกแล้ว ทุกคนก็เออก็เลยไปจุดธูปของเอ่อที่มหาลัยบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะไรเรียบร้อยทุกคนก็ก็แยกย้ายกันนะคะ พอเราแยกย้ายกันแล้วพี่เอคนที่ที่บอกว่าเขาแบบ ตาเหลือืมครับ อกอะค่ะคนที่เออ เอออันนั้นนะคะ ช่วงกลางแบบก็นัดกันกินข้าวแล้วคิดว่าแบบเอ้ยพี่เขาดูแปลกๆไปเขาเป็นอะไรหรืออือ ๆ ๆๆ
ก็เลยไปหาที่ห้องอะค่ะ ไปหาที่ห้องพักพอไปถึงก็คือเห็นเลยว่าพี่เขาแบบนั่งก้มหน้าตาลอยไม่ได้สติแล้วพวกผมก็เรียกว่าเออพี่เป็นไรพี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาก็แบบเหมือนไม่รู้ตัวแล้วอะค่ะ ใช่ตาลอยๆนั่งนิ่งๆอะไรอย่าง เงี้ยเราก็เลยแบบว่าพยายามดึงสติเขามาก็ว่าโอเคสวอา ๆ ครับ ดมนต์อีกแล้ว คือพวกผมก็ไม่รู้แบบจะทำยังไงก็คือช่วยกันสวดมนต์แล้วแบบเรียกสติมาเรื่อยๆแล้ว ทีนี้แบบครับอืม
ยังไม่ค่อยดีขึ้นก็เลยแบบโอเคตัดสินใจแบบเออมาไหว้พระตรงศาลของหอพักอะค่ะ สักพักพี่เขาก็ดีขึ้นก็เลยถามว่าพี่เป็นอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ เขาบอกเขาได้ยินนะว่าเราเรียก ครับ อืม
แต่ก็บางทีก็หายไปอย่างเงี้ยเขาแบบเออเขาแบบไม่มีสติเลยแล้วตอนเช้ามาก็เลยคุยกับทุกคนว่าเอ้ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเรานัดกันเพื่อที่จะไปทำบุญไหมอืมเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดแบบเออมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราไปทำบุญให้ดีกว่าก็เลยแบบนัดกันไปทำบุญทางค่ายเลยอะค่ะอีกครั้งอะค่ะอืม
ขอให้มันลงกับเขาคนเดียว เหมือนสิ่งสิ่งนี้จะตอบรับคำของพี่เขาด้วยนะ เพราะหลังจากกลับ่ มาพี่เขาเหมือนไม่ไม่เป็นตัวของตัวเอง เออ แล้วก็อย่างไอ้เคสที่ตัวหงเล่าให้ฟังเนี่ยแหละครับต้องบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้มันมีอยใชใช่ใช่ค่ะ ค่ะู่หลายเรื่องหลายครั้งที่คนต่างถิ่น เข้าไปในยังหมู่บ้านหรือว่าสถาน

แรกที่ไปถึงที่จังหวัดเนี้ยแล้วจะมีพี่มูลนิธิจะพาเราเข้าไปที่หมู่บ้านนี้มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วนะว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นช่วงจังหวะเวลานั้นเข้าใจพี่เขานะคือถ้าพี่เขาจะเข้าไปส่งเราที่หมู่บ้านก่อนแล้วออกมาเอาศพอะมันก็จะใช้เวลานานเขาก็เลย ต้อง เอาศพเใช่ ค่ะ ข้าไปด้วยแล้วมัน เป็น จวบประจวบเหมาะกับพวกเราที่ต้องนั่งไปกับศพด้วยอะโอ้ถึงผมถึง ต้องแทรกถามว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เขาถามว่า ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องโอเคหรือเปล่าคือเราไม่โอเคแต่เราก็เลือกไม่ได้ถูกไหมฮะใช่ค่ะก็คือคุยกันสามคนว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออคงไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วมันมันก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจที่แบบว่าตอนตอนมันชนละมุนนะคะคืนนั้นนะคะอืมมันเสียงดังนะคะครับเพราะว่า
พี่ที่ตามมาค่ายนอนอยู่ตรงห้องสมุดนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตื่นเช้ามาเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกผมเกิดเหตุอะไรกันเมื่อคืน เขามารู้ ตอนเช้าอีกทีก็คือตอนที่อยู่ตรงสถานีรถไฟ ที่ได้คุยกันอ่าหงก็เลยได้คุยกับชาวบ้านที่เขาไปส่งว่าเอ้ยเนี่ยเมื่อคืนหนูเจอเหตุการณ์แบอืม ครับ เออ ครับบนี้นะ เขาก็แบบเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบเขามาทักทายหรือเปล่าเพราะว่า ด้วยด้วยข้างหลังห้องน้ำมันเป็นอืม อืม
ป่าช้าเก่า ครับ คืนนั้นเนี่ยทั้งหมดวันนั้นที่เราไปอะฮะเจ็ดวันเนี้ยประมาณสักกี่คนหง เอ่อค่ายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ อันนี้ผมจะมองในมุมมองของผมนะเท่าที่ผมฟังเรื่องเล่ามาคือแน่นอนว่าการที่กลุ่มวัยรุ่น ไปณยังสถานที่การออกค่ายต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคนจำนวนสักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบคนน่ะจำนวนมันเยอะนะ เชื่อเถอะครับ

ที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าคน มีของอยู่แล้วอยากจะลองของกับคนที่ไม่มีทางสู้ ตอบโต้ไม่ได้นี่เราไม่มีวิชาในการไปสู้กับเขาอะ เขาก็เลยลองปล่อยของมาใส่เราดูเพื่อเป็นการทดสอบวิชาตัวเองอันเนี้ยมันก็มองได้ประมาณสัก สองสาม แง่มุมต่างๆ แต่ทั้งหมดเลยการไปออกค่ะ ค่ะ ค่ายหรือว่าการไปอยู่ตามต่างจังหวัดตามชนบทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากลุ่มถ้ากลุ่มคน

คืนที่พี่เอคนนั้นที่ เขาแบบสติหลุดอะ คือเป็นของที่เขาตะส่งตามมาหรือเปล่า ใช่ก็เลยก็เลยโทรหาแม่ครูอีกทีอะค่ะ ว่าว่าใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เขาอยาก ลองอีก ครับครับนั่นน่ะสิ เออ อืม นั่นไง เอ อนะฮะ แต่ผลสุดท้ายมันก็ต้องแก้ไขได้ ถูกไหมครับของเหล่า เนี้ยมันอาจจะถูกส่งกลับไป หรือมันอาจจะสูญสลายหายไปตรงนั้น อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่การไปลักษณะแบบเนี้ย ขนลุกใช่ค่ะ ค่ะ
มันพูดยากนะ เดี๋ยวพอเราคุยกันมาก ๆ เข้าก็จะไม่มีใครกล้าไปออกค่ายอีก อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ได้เจอเรื่องอย่างเงี้ยทุกคน อยู่ที่ว่า ใครจะ เจอลักษณะแบบไหนเสียมากกว่า อืม อืม ครับอืม ครับ ใช่ ค่ะ ใช่เพราะว่าแบบเวลาไปค่ายอื่นอย่างเงี้ยเราก็เคยเจอแบบเล็กๆน้อยๆแบบเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะที่ที่มีให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันมีแค่ค่ายเนี้ยที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเราเราเจออะไรที่มันหนักจริงๆที่ที่เราเจอแบบพีคที่สุดเท่าที่ไปค่ายมาเลยอะค่ะ อืม ครับ แล้วทางที่ไป
อำเภอนี้ด้วยโอ้โห กลางค่ำกลางคืนนี่อย่าได้เขาไม่วิ่งกันนะ มันเปลี่ยวมากเส้นนั้นอะ เปลี่ยวสุดๆจริงๆนะถ้าพูดถึงเรื่องของจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องเล่าเยอะอยู่แล้ว นะครับนั่นคือเรื่องราวของค่ายหลอนคืนส่งท้ายเป็นประสบการณ์ของน้องหง ที่ส่งเมลเข้ามาที่รายการของเรานะ โอ้ขอบพระคุณมากๆเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากขอบพระคุณมากหง ขอบคุณครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าคุณผู้ขอบคุณค่ะ
ทางทีมงานของเราได้มีการดูเรื่องคัดเรื่องเสร็จปุ๊บก็จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราเหมือนกับน้องหงนั่นเองครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ